จะบอกว่าสร้างภาพก็ไม่สนละค่ะงานนี้สำหรับโตโนภาคินนะคะที่ได้รวบรวมเอาเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
เดินหน้าทำความดีล่าสุดค่ะไปเก็บขยะที่หาดชะอำเลยจ้า
ไม่สนนะคะว่าอากาศตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม ซึ่งหนุ่มโตโน่เนี่ยได้ชวนดาราดังอย่าง
ฟิลิปเดอร์เฟสเมนกั้งตั้มดิวจากบ้านเดอะสตาร์
รวมไปถึงรุ่นใหญ่อย่างพี่อู๊ดเป็นต่อแล้วก็เพื่อนในวงเดอร์ดัส
พร้อมกับแฟนคลับและคนในพื้นที่มาลุยตากแดดเก็บขยะริมหาดชะอำ
อย่างขมักเขม่นนะคะโดยโตโน่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
รู้สึกดีใจที่มีคนให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะ
แม้ว่าอากาศจะร้อนขนาดไหนก็ตามโดยตั้งใจว่าทุกเดือน
ชวนเพื่อนดารามาเก็บขยะกับโครงการเก็บรักนะคะ
ใครอยากมาแจมก็มาได้เลยลองติดตามรายละเอียดในเพจของเขาได้เลยนะคะ
สำหรับโครงการเก็บรักนะจ๊ะเออจริงแล้ว
คนทำดีก็โดนด่าเนอะ ว่าสร้างพงสร้างภาพอะไรแบบเนี้ย
ก็ดีกว่าเขาจะไปสร้างภาพแย่ไปทำอะไรไม่ดีให้เห็นนะคะ
นี่ก็เป็นสิ่งดีที่เขาทำให้